คุณผู้ชมดำดิ่งไปใต้น้ำค่ะ
ดำผุดดำไหว้นี่เขามีนางเงือกตนเป็นออกอีเวนต์ด้วยจ้า
ไม่ต้องตกใจค่ะนี่พาไปดูอคอเรียมเล็ก
นี่คุณผู้ชมนะคะคนที่ชื่นชอบงานนี้เป็นพิเศษค่ะแน่นอนค่ะ

ออกงานนะคุณผู้ชมนะคะลูกของพ่อหนุ่มกัญชัยค่ะ
เมื่อวานนี้น้องมายูออกงานคู่กับคุณแม่เมย์ค่ะ
ซึ่งคุณแม่บอกว่าไม่ค่อยได้พาน้องออกงานสักเท่าไหร่ค่ะ
ส่วนใหญ่จะเลือกงานที่น้องชอบและสนใจถึงจะมาร่วมงานได้
ปรากฏว่ามายูพามาดูแบบว่านางเงือกชอบอยากมา
ที่สำคัญค่ะลูกสาวยอมใส่กระโปรง
เพราะปกติเนี่ยมายูเขาสายลุยค่ะคุณผู้ชม
เสื้อยืดกางเกงยีนก็พร้อมทำกิจกรรมแล้วนี่

จากที่น้องมายูเนี่ยไม่ค่อยสนใจงานในวงการบันเทิงเลยค่ะ
แต่กลางวงสัมภาษณ์ค่ะเมื่อวานนี้น้องมายูบอกว่า
แม่หนูอยากเล่นละครแล้วล่ะค่ะ

ร้องไห้ได้ไหม ยังไงดีนะบทละครหัวเราะดีใจมีความสุขได้ไหม
แต่บทบทคือบทไม่ร้องไห้ใช่ไหมไม่ร้องไห้ต้องต้องเป็น
นางเอกไหม ไม่ต้องนางร้ายนางร้ายไม่เอา นางเอกก็ไม่เอานางร้ายก็ไม่ต้องบทอะไรบทปกติ บทธรรมดาธรรมดาเล่นอย่างนี้ น้องมีความเป็นตัวของ
ที่สำคัญพี่เมย์สวยมากเลยพอ
พี่เมย์สวยจึ้งมากคุณผู้ชมผิวพันธุ์ก็ดี